พาไปดูความเดือดร้อนที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะเพราะว่า
ฝาท่อระบายน้ำบนถนนในจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ถูกขโมยหายไปหกฝาแล้วคุณผู้ชม ฝาท่อระบายน้ำก็เอา

อยู่เหมือนกันนะซึ่งทางนายกอบตหนองรีเขาบอกเลยว่า
อย่าทำเลยแบบนี้เพราะว่าเส้นนี้เนี่ย
สัญจรไปมาเยอะแยะถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์มีจักรยานอะไรแบบนี้
ขี่ไปมองไม่เห็นแล้วร่วงลงไปเนี่ยถึงตายนะคะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นเลยนะ ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเลยเนี่ยค่ะ
นี่คือถนนหลังวัดช่องมะเฟืองนะคะที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นายสุนทรตันติโภคากุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีเนี่ย
ชี้ให้ดูฝาเหล็กท่อระบายน้ำที่ถูกมือดีขโมยไปมือไม่ดีแล้วล่ะ
ถ้าขโมยของเนี่ยค่ะหกฝาหายเกลี้ยงเลยค่ะเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็เลยต้องเอาต้นกล้วยเอาไม้อะไรมาปักเอาไว้แบบนี้
เพื่อให้คนมองเห็นแล้วก็สังเกตเห็น
คนเดินเท้าทั้งคนขับรถขับขี่เนี่ย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะพลัดตกกันลงไปได้
นายสุนทรบอกเลยนะคะว่าเบื้องต้นฝาท่อระบายน้ำเนี่ย
ตรวจสอบแล้วหายไปหกแผ่นความเสียหายตกที่แผ่นละหกพันบาท
หกฝาก็กว่าสามหมื่นแล้วถ้าเอาไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่า
มันก็ไม่ได้ราคาอะไรเอามาคืนเถอะ
ถ้านำไปขายให้ทางร้านของเก่าเนี่ย ผมก็เชื่อกันว่ามูลค่าเนี่ย
มันไม่กี่บาท มันไม่คุ้มค่ากับความเสียหายที่
ทำให้ พี่น้องประชาชนต้องเดือดร้อน
ในการที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยสัญจรผ่านไปเส้นนี้
ใช้มากนะฮะแล้วเนี่ย ผมอยากจะฝากนะว่า
ขอร้องเถอะว่า อย่ามาทำลายทรัพย์สินของหลวงเลยนะฮะ
เพราะว่าฝ่าที่เราจะทำงบประมาณมาได้เนี่ย มันลำบาก
คือมันไม่คุ้มค่าจริงค่ะใครมาผ่านมาแล้วประสบอุบัติเหตุตกลงไปเนี่ย
ถึงอันตรายถึงกับชีวิตเลยเนี่ยนะคะนายสุนทรก็ยังฝากไปถึงร้านรับซื้อของเก่าด้วย
หากใครพบเห็นว่ามีใครนำมาขายให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือแจ้งไปที่กำนันก็ได้ค่ะเพื่อที่จะได้ไปจับกลุ่ม
ไม่ให้ไปก่อเหตุที่ไหนอีกหากร้านรับซื้อของเก่าซื้อไว้
ก็จะมีความผิดฐานรับซื้อของโจรด้วยเหมือนกันค่ะนายสุนทรยังบอกอีกว่า
เนี่ยไม่ได้หายเฉพาะแผ่นเหล็กฝาท่อเท่านั้นนะก่อนหน้านี้
เหล็กแบบที่ผู้รับเหมาเอามาก่อสร้างถนน
ตอนนั้นก็หายไปหลายอันเหมือนกันก็ยังอุตส่าห์ขโมยไปด้วยนะ
เพราะฉะนั้นขอฝากไปเลยนะคะใครที่เคยทำ
ใครที่ทำอยู่และใครที่คิดกำลังจะทำอย่าลักทรัพย์สินของหลวงค่ะ
มันเสียหายมากและที่สำคัญเลยก็คือมันอันตรายมาก
เพราะถ้าขับขี่รถยนต์รถจักรยานก็ดีจักรยานยนต์ก็ดีตกลงไปเนี่ย
มันถึงตายจริงค่ะเส้นนี้เนี่ยรถสัญจรเยอะมากด้วย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อบตไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ก็ขอให้จับตัวคนร้ายได้โดยเร็วละกัน ถูกต้องค่ะ